แก่นค่ะโรงเรียนสอนคนตาบอดบ้านคำไฮโอ้โหเดี๋ยวจะให้ดูสภาพน้ำนะคุณผู้ชม
ท่วมสูงกว่าทุกปีเห็นระดับน้ำแบบนี้นี่คือสูงสุดนี่เกือบเกือบสองเมตรเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
แล้วทำยังไงเด็กนักเรียนโอ้ก็ต้องมีการอพยพออกมาเนี่ยแหละค่ะ
ทีมข่าวออกไปพร้อมกับทหารเลยไปสำรวจสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอเมืองขอนแก่น
ช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะน้ำเนี่ยท่วมโรงเรียนการศึกษาคนตาบอด
บ้านคำไฮยังไม่ลงหรอกค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยไหลลงบึงหนองโคตร
ซึ่งก็เป็นบึงรองรับน้ำในอำเภอเมืองได้ไม่มาก
เพราะว่าปริมาณน้ำในบึงของเดิมดูสิ
มันเต็มพิกัดอยู่แบบนี้แล้วจะมีน้ำไปเติมอีก
แล้วก็ยังมีที่ท่วมขังในจุดอื่นๆของอำเภอเมืองเนี่ย

น้ำมันก็เลยไม่ลดลงไปจากเดิมเท่าไหร่
ส่วนเรื่องของการอบพยพการเคลื่อนย้ายนักเรียนตาบอด
มันจะทุลักทุเลขนาดไหน
ถ้าอยากรู้ว่าสูงขนาดไหนคือดูคนที่เดินเอา
นี่คือจะเลยเอวแล้วนะ

ก็นี่ไงถึงบอกว่าบางจุดเพราะว่าจุดที่ลึกที่สุด
เกือบสองเมตรเมตรแปดสิบแบบนี้ค่ะ
ทางทหารเองเจ้าหน้าที่ปพก็ต้องเอาเรือท้องแบน
เอารถบรรทุกขนาดใหญ่มาลำเลียง
เด็กที่เป็นนักเรียนตาบอดหกสิบหกคน
ครูอีกบุคลากรของโรงเรียน
ตอนนี้ค่ะสามารถลำเลียงเด็กแล้วก็บุคลากรของโรงเรียน

ดูสิคะคือต้องมีคนประกบแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ
ทีนี้พาไปดูที่ถนนมะลิวันหน่อยค่ะ

อันนี้คือเจ้าหน้าที่เขาเอาไม้ไปยื่นอยู่ในน้ำ
มันเป็นอุปกรณ์สำหรับตรวจว่าตรงนี้มันมีกระแสไฟหรือเปล่า
เสื้อเหลืองเมื่อกี้ท่านผู้ว่าสมศักดิ์จังตกุล

ที่นั่นที่นี่น้ำท่วมแล้วปรากฏว่าโคนเสาไฟไฟล่วง
ใช่ไงก็ต้องมีการเอาอุปกรณ์มาตรวจว่ามีไฟรั่วไหม
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นน่ะนะคะ
ซึ่งถนนตรงนี้ถนนมะลิวันที่บอกว่าเป็นถนนสายหลัก

ก็ต้องเอากลวยยางมาแบ่งเส้นให้รถวิ่งไปในจุดที่น้ำท่วมน้อย
คือกันเอากลัวยางมากันเอาไว้เลยค่ะ
ยางก็กลัวจะโดนกระแสน้ำซัดไปเหมือนกันนะ

ทีนี้ท่านผู้ว่าค่ะผู้ว่าบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งสูบน้ำออกจากทุกจุด

นี่ค่ะก็ต้องมีการประชุมกันวางแผนสถานการณ์
คาดว่าวันนี้นะระดับน้ำจะค่อยลดลง
แต่ต้องจับตารอดูไงอย่างที่พี่เบิร์ตบอก
ขอนแก่นจะได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนนะคะ